ของนายเปรมชัยก็ยังคงตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
คือเดิมทีวันนี้นายเปรมชัยแล้วก็คนขับรถ
จะต้องมารับทราบข้อกล่าวหาติดสินบนเจ้าพนักงานกับทางปป
แต่ว่าล่าสุดวันนี้นายเปรมชัยไม่ได้มา
ขอเลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้ช่วงสายแทนนะคะ
ซึ่งผู้การปปก็บอกว่าถือว่าไม่ผิดนะ
เพราะมีการแจ้งก่อนแล้วก็ไม่ได้คิดหลบหนีนะคะ
โดยพลตำรวจตรีกมลเหรียญราชา
ผู้บังคับการป้องกันปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ

ก็เปิดเผยกรณีที่นายเปรมชัยกรรณสูตร

ร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงานในวันพรุ่งนี้

ก็เนื่องจากมีการประสานจากนายเปรมชัย
ว่าจะขอเข้าพบวันพรุ่งนี้ประมาณสิบโมงเช้า

เพราะว่ามีการแสดงตนแล้วก็ไม่คิดหลบหนีนะคะ
ส่วนความคืบหน้าในคดีที่มีการส่งสำนวนไปสู่ชั้นอัยการ
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายเปรมชัยเก้าคดีเนี่ย
ล่าสุดก็มีรายงานข่าวแจ้งนะคะ
ว่าสำนวนคดีส่งสารส่งอายการศาลจังหวัดทองผาภูมิ

แต่ตอนนี้ทางอายการก็รอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ทั้งของมีดทำครัวมีดพกมีดอิโต้แล้วก็เขียง
ซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็ได้รายงานผลตรวจในเบื้องต้นไปแล้ว
แต่ว่าเอกสารรายงานผลตรวจอย่างเป็นทางการจากเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
จะนำมาประกอบสำนวนเพื่อส่งให้อัยการเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
ส่วนกรณีที่มีการตรวจพบว่ามีซากของไก่ฟ้า
อันนี้ไม่จำเป็นต้องทำสำนวนแยกออกมา
หรือว่าไม่จำเป็นต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
เพราะว่าข้อหาร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเนี่ย
ครอบคลุมถึงไก่ฟ้าอยู่ด้วยแล้วนะคะ